มาดูเรื่องนี้ค่ะคือมีพลเมืองดีเขาไปเห็น
รถคันหนึ่งเป็นรถกระบะมันตกไปอยู่ตรงร่องน้ำตรงริมถนน
แล้วคุณรู้ไหมเวลาเราเห็นลักษณะแบบนี้เฮ้ย อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ ใช่ค่ะทำยังไงต้องหาคนและคนขับ
มีผู้โดยสารมาไหมต้องไปช่วยตำรวจเนี่ยต้องไปดูนะคะ
ปรากฏเฮ้ยคนขับหายไปยังตกใจอีกตกใจซ้ำสอง
คือแล้วยังไงเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนี่แหละค่ะ
คือพุ่งลงไปข้างทางนะคะเขาบอกเออเกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนสุขุมวิทนะคะ
ขาออกที่ตำบลวันยาอำเภอขลุงจันทบุรี
เช้าเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
นี่นี่เส้นทางนี้ คุณเห็นป่าหญ้าข้างทางไหม ครับโอ้รกทึบเลยล่ะ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยแล้วไงอะรถอยู่ไหนคะเนี่ย เออดิฉันยังหารถไม่เจอ โอ้
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาแล้วค่ะเขาบอกว่าเป็นรถกระบะโตโยต้าอู่ความดิฉันเข้าใจนะ
เมื่อกี้ที่เราไม่เห็นคือคือเข้าใจเลยเพราะอะไรอะ
มันป่าย่ามันรกทึบแล้วน่าจะพุ่งลงไปตรงนั้นนะคะเป็นรถกระบะโตโยต้าสีดำค่ะ ครับ
แม้แต่ตำรวจจะเดินเข้าไปเท้ายังลำบากอู้เจอแล้วเจอแล้ว อ๋อนี่
นี่พุ่งลงไปแล้วตรงนั้นมันมีร่องน้ำด้วยเขาบอกว่าตกลงไปในร่องน้ำสภาพเป็นแบบนี้
มีร่องรอยของต้นไม้ที่ถูกชนด้วยล้มเป็นทางยาวแล้วแน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือต้องหาผู้รอดชีวิตก่อนเลย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนจะเป็นเขาหรือเป็นเธอน่ากลัวมากนะคะปรากฏไม่เจอใครเลย
สิ่งที่เจอในรถคันนี้คือกระเป๋าผู้หญิง เป็นลักษณะกระเป๋าสะพาย
ในกระเป๋าเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบถูกไหมไปเจอนี่นี่กระเป๋า
เจอใบขับขี่แล้วใบขับขี่นั้นระบุชื่อเออมีกิ๊บติดผมผู้หญิงจริง
ครับระบุชื่อนางสาวอัชราอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะบริเวณรถเนี่ย
กระจกด้านลงด้านหลังเนี่ยโอ้โหแตกทั้งบานนะคะแล้วตรงนั้นจริงจริงเขาบอกว่า
มันมีเสาปูนด้วยนะดีนะที่รถไม่ได้ไปชนเสาปูนแล้วคำถามคือ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของคนที่เป็นคนขับอยู่ที่ไหน
ในเมื่อมีใบขับขี่ระบุชื่อเป็นผู้หญิง ปรากฏตำรวจเจอมือถือต่างหาก
ไม่ได้แค่เจอใบขับขี่มีมือถือเลยเอาอย่างนี้เอามือถือลองโทรติดต่อ
ญาติของผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกันจนกระทั่งค่ะสุดท้ายมีคนมารับรถจริงจริงค่ะ
อืมแล้วเป็นคนขับนั่นแหละอ้าวเธอยังมีชีวิตอยู่ ค่ะเออ
แล้วเธอไปไหนเธอกลับไปนอนที่บ้านค่ะ คนนี้เหรอ?
กลับไปนอนที่บ้านค่ะเพราะเธอเนี่ยเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้
เธอเลยเล่าค่ะพี่อัชราทุกคนงงกับหมดหมดเลยเพราะตามหาตัวว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
คือเป็นห่วงอะเนาะ ใช่พี่เขาบอกก็ตอนที่รถน่ะมันเสียหลักไปอะ
ขับมาวูบเอาตรงคือวูบวูบหลับในก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
แต่เอาตัวรอดออกมาได้ไม่ได้เป็นอะไรพอออกมาจากรถเลยโทรตามสามีให้มารับกลับบ้าน
แล้วถามว่ารถมันเอาขึ้นไม่ได้ตอนนั้นมันกลางคืนพี่ก็เลยตัดสินใจทิ้งรถก่อนละกัน
ไว้อย่างนั้นเลย ใช่ทิ้งเลยก็แล้วกันจนกระทั่งมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ตามมา
ก็เลยถึงรู้ว่าอ๋อโอเคเธอยังมีชีวิตรอดปลอดภัยแล้วเธอเนี่ยโชว์เลยค่ะ
โชว์อะไรฮะ โชว์พระเครื่องค่ะนี่ค่ะที่ห้อยคอเธอไว้บอกเป็นพระหลวงพ่อโสธรรุ่นแรก
มั่นใจเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่เป็นบารมีของหลวงพ่อโสธรและทำให้เธอแคล้วคลาดปลอดภัยจนกระทั่งออกมาจากรถและกลับไปนอนได้ค่ะ อืม
โชคดีนะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่พี่อัชราครั้งหน้าพี่ถ้าง่วงเนี่ย พักหน่อยนอนหน่อย
แต่ เอา อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมพี่พี่โทรแจ้งไปบอกเหตุตำรวจหน่อยก็ได้อย่า ขับเลย
เออ ใช่ เพราะ ว่าชาวบ้านอะเอาตรงๆเขามาเห็นแบบนี้เขาช็อกกันหมดนะ
แล้วเขาตามตัวพี่กันให้วุ่นเลย มันจินตนาการต่อได้ไงว่าเอ๊ะเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าโดนลักพาตรงลักพาตัวอะไรมาหรือเปล่าคนขับหายไปนะ